ยังอยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะแต่ว่าเหตุการณ์เนี้ย
เป็นลักษณะคนหัวร้อนบนท้องถนนถูกเอามาโพสต์ในเพจเฮียขับรถ
เขาบอกว่าเป็นศึกเลยนะเนี่ยจะเห็นรถสีขาวค่ะ
รถกระบะคันนี้ขับช้าแต่ขับชิดขวาค่ะ
ชิดขวาแล้วคนที่ขับรถตามหลังเขาก็ขับตามมาเรื่อยนะ
ตามมาเรื่อยเอ๊ะปกติแล้วนะถ้ารู้ตัวก็จะแอบชิดซ้ายไปเลยนะคะ
แต่รถกระบะสีขาวไม่ชิดซ้ายค่ะก็เลยเกิดการขับจี้กันแบบนี้
กันแบบนี้จี้ไปเรื่อยพอรถคันที่มีกล้อง
เขาแซงซ้ายออกมาได้รถคันสีขาวไม่พอใจค่ะ
กลับไปแซงเขาใหม่อีกรอบปาดหน้าปาดไปปาดมา
และมีช่วงหนึ่งลักษณะโบกเลยโบกให้รถคันหลังที่มีกล้องวงจรปิด
จอดจอดจอดจอดลักษณะให้ลงมาเคลียร์กันแต่
เรื่องนี้มันมีจุดจบเหมือนกันนะคะให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะ
จบแบบเหมือนไม่ค่อยจบ เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันเลยนะคะ
เป็นจังหวะที่รถกระบะคันสีขาวเนี่ยเขาเรียกแล้วเรียกให้รถคันหลังเนี่ย
มาคุยกันด้วยวิธีการปาดขวางถนนแบบนี้เลยนะปาดขวางไว้เลยอะ
แล้วก็พยายามที่จะเอาลงมาคุยกัน คนขับรถกระบะคันสีขาว
เขาก็จะลงมาแล้วนะเขาเดินลงมาแล้วนะคะ
จะมาคุยกับเจ้าของรถคันนี้คนขับรถคันนี้
แต่ลืม ลืมดึงเบรกมือรถไหลค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว
ต้องไปเอารถตัวเองก่อนนะคะแล้วก็เป็นจังหวะนี้พอดีที่
คนขับรถที่มีกล้องติดหน้ารถเขาได้จังหวะค่ะ
ขับหนีออกมาเลยสรุปไม่มีจุดจบนะคะเรื่องนี้